ผมว่าเมนูจากไข่ไก่มันก็อร่อยเหมือนกัน
เดี๋ยวพาไปที่สุรินที่นั่นเขาก็มีคนใจดีแล้วไข่ไก่ที่นั่นไม่ได้แพงนะ
ราคาย่อมเยาว์แถมลูกมันเริ่มเทิมเลยอะ
นี่พาไปถึงเล้าเลยครับคุณผู้ชมฮะอยู่ที่โรงเรียนโสตศึกษาตำบลชื้อเพลิงอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์
ซึ่งก็มีการจำหน่ายไข่ไก่ในราคาที่ถูกนะแผงหนึ่งคุณรู้ไหมราคาเท่าไหร่ เท่าไหร่
แผงไม่ถึงร้อย จริงๆแผงไม่ถึงร้อยเก้าสิบบาทเองครับแล้วคุณดูฟองหนึ่ง จริงเหรอ

คือไอ้ลูกใหญ่มันมีนะ นี่เขาเก็บออกมาจากจากในเล้าสดๆใหม่ๆเลย ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าไข่ที่นี่ลูกเป้งเนี่ยนะใหญ่

ไข่ไก่ก็ถือว่าใหญ่อยู่พอสมควร
แหละยังไงซะพอเอามาขายเนี่ย

เข้าคิวซื้อกันเป็นแถวเลยทีเดียวครับ
ใครที่สนใจอยากจะไปซื้อก็ไปกันได้ที่โรงเรียนโสดศึกษา
อำเภอประสาท จังหวัดสุรินทร์นะครับ

แต่ว่าเขาก็มีหัวใจอันเปี่ยมล้น
ในการที่จะสู้ชีวิตด้วยนะคะอันนี้น่าชื่นชมมากเลย